คุณผู้ชมคะพาไปดูอุบัติเหตุใหญ่ในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เมื่อมีรถทัวร์คันหนึ่งซึ่งเป็นรถทัวร์ที่บรรทุกคณะสงฆ์มา
แล้วเกิดเสียหลักหวิดตกเขานะคะคนเจ็บแบบระนาวเลย
และที่สำคัญทำให้พระสงฆ์ที่เดินทางมา มรณภาพหนึ่งรูปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบริเวณเขาน้ำอ้อมค่ะบนถนนหมายเลขสองสองหก
นครสวรรค์ชัยภูมินะคะในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ที่เกิดเหตุอย่างที่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมรถทัวร์คือเสียหลักพลิกคว่ำแบบนี้
แล้วเป็นช่วงทางแบบคล้ายกับทางเนินลงเขาด้วยนะคะเป็นลักษณะโค้ง
มีผู้บาดเจ็บเยอะมากล้วนแต่เป็นพระสงฆ์นะคะ
ทั้งหมดรวม สิบสาม รายด้วยกัน แล้วก็สาหัสอีกหนึ่งรายเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ
เป็นรถทัวร์สีน้ำเงินนะคะทะเบียน สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
อุบลราชธานีทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะ
เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลกู้ภัยก็ร่วมนำตัวส่งคนเจ็บส่งนำตัวคนเจ็บนี่แหละ
ส่งในพื้นที่ของโรงพยาบาลบึงสามพันและก็โรงพยาบาลวิเชียรบุรีเป็นการด่วน
ส่วนตัวคนขับรถทัวร์อาศัยจังหวะที่ชุลมุนน่ะนะคะหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุค่ะได้มีการพูดคุยกับพระที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ซึ่งท่านเนี่ยนั่งมาในรถทัวร์คันที่เกิดเหตุด้วย
ท่านเล่าให้ฟังแบบนี้ท่านบอกว่ารถทัวร์คันนี้เนี่ย
เป็นการนำคณะสงฆ์มาจากจังหวัดยโสธร
เพื่อที่จะมาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดผาซ่อนแก้ว
วัดชื่อดังเลยนะของเพชรบูรณ์นะคะ
มากันรวมทั้งหมดเนี่ยเนรสี่สิบแปดรูป
คนขับหนึ่งคนคารวาสอีกสองคน
พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นช่วงทางโค้งอะนะคะ
รถทัวร์ก็พยายามที่จะแซงรถบรรทุกอ้อยอะค่ะ
แต่เบรกเกิดมีปัญหาเบรกไม่อยู่
คนขับพยายามที่จะประคองรถแล้วนะคะแต่ดันเจอสองโค้งต่อกัน
และท้ายที่สุดรองเจ้าคณะอำเภอคำเขื่อนแก้วมรณภาพในที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งท่านทราบชื่อท่านเจ้ารองคณะอำเภอเนี่ยคือพระมหาเจริญจักรวโรนะคะ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบุรพารามตำบลลุมพุกด้วย
ลองไปฟังเสียงพระที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ มาแต่ยโสครับ ที่เดินทางไปที่ไปปฏิบัติ ธรรมอยู่วัด ยังกับแก้ว ผาซ่อนแก้วครับพอดีมาเกิดอุบัติเหตุ อยู่วางหัวโค้งนะครับ รถสีแซง รถ บาดสีแซงอ้อยแก้วอ้อยครับก็เลย ผาซ่อนแก้ว
ก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ใช่ครับ